แล้วก็อีกคนนึงก็คือสาวไทยที่ศูนย์หายไปนะครับ
ขณะที่ทั้งสองคนไปพายเรือแคนูชมความสวยงามของท้องทะเลภูเก็ต
วันที่สองแล้วที่เขาหายไปกัน
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งค้นหาพร้อมตั้ง
ปฏิบัติการร่วมค้นหาผู้สูญหายในพื้นที่นะครับ
ก็หายไปตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
พร้อมด้วยนางสาววีรการสิริปภากรอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวไทย
หายตัวไปขณะที่ทั้งสองคนพายเรือแคนูออกจากเกาะมัน
เพื่อกลับเข้าฝั่งที่บริเวณหาดยะนุ้ยตำบลราวัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
หลังจากที่เช่าเรือออกไปเที่ยวเพื่อชมความสวยงามของท้องทะเลภูเก็ต
พร้อมกับเพื่อนรวมแปดคนนะครับ
และระหว่างที่จะกลับเข้าฝั่ง
ถูกคลื่นซัดทั้งสองคนตกจากเรือแคนู
ก่อนที่จะพยายามปีนขึ้นเรือแคนูแต่ไม่มีไม้พาย
ทำให้ก็ต้องประคองเรือรอการช่วยเหลือ
ซึ่งหลังเกิดเหตุทางจังหวัดภูเก็ตเทศบาลตำบลราวัย
ทัพเรือภาคสามตำรวจท่องเที่ยวตำรวจน้ำ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ระดมกำลังออกค้นหาผู้สูญหาย
ทั้งสองรายแล้วนะครับ โดยตั้งศูนย์บริเวณ
ศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
ตั้งไว้ที่บริเวณหาดยะนุ้ยซึ่งได้ทำการค้นหาทั้งทางบกนะ
ทางเรือทางอากาศเดินเท้าก็เดินเจ้าหน้าที่เนี่ย
เดินไล่ไปเลาะริมหาดไปหมดเลยริมโขดหินไปหมดเลย
ตั้งแต่เกาะแก้วพิษดารแหลมพรมเทพหาดยะนุ้ยหาดในหาน
แหลมกระทิงแล้วก็หาดนุ้ย แต่จนถึงขณะนี้ยังไร้วี่แวว
ของผู้สูญหายทั้งสองคนนะครับเพื่อนของนักท่องเที่ยว
แล้วก็พ่อแม่ญาติของนักท่องเที่ยวแล้วก็หญิงชาวไทยที่หายไปเนี่ย
อย่างใกล้ชิดด้วยความหวังนะครับอย่างไรก็ตาม

ได้กำหนดแผนที่ในการค้นหาใหม่โดยปรับมาเป็นการค้นหา

โดยจะออกปฏิบัติการค้นหาในรัศมี ยี่สิบถึงสามสิบ ไมล์ทะเล
โดยมีเรือต่อสองสามสามหรือว่า

ในการออกค้นหาโซนทางฝั่งเกาะราชาด้วยนะครับ

ทั้งนักท่องเที่ยวชาวโปแลนด์แล้วก็สาวไทยด้วย